ก็ต้องโดนครีม

คุณผู้ชมครับในระยะนี้หลายพื้นที่ในประเทศไทย
ยังคงต้องเผชิญกับความแปรปวนของลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง
บางพื้นที่อากาศร้อนละอุบางจุดมีฝนตกลงมา
ในขณะที่บางพื้นที่นั้นยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็น
ต่อจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไร

พบว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
ยังคงได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูง

แต่ว่าตอนนี้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
ภาพรวมจึงทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
อุณหภูมิหลังจากนี้จะค่อยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไป

หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
คาดการณ์นะครับว่าจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่กำลังแรงละทีเดียว
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
ในระยะแรกนี้นะครับก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังเหนียวนำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ปกกลุ่มในบริเวณอ่าวไทยและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังแรงขึ้น
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

จากฝนแล้วเรื่องของคลื่นก็อาจจะสูงขึ้นด้วยประมาณ สองถึงสาม เมตร
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
เกษตรกรในแต่ละพื้นที่นั้นจะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมืออย่างไร
วันนี้จับตาเตือนภัยมีคำตอบนะครับ
เราไปเริ่มต้นกันที่พื้นที่ภาคเหนือครับ
แน่นอนครับบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับ

ผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรที่จะลดปริมาณอาหาร
จากอากาศที่เย็นทำให้สัตว์น้ำกินอาหารได้น้อยลงครับ

ส่งผลทำให้สัตว์อ่อนแอแล้วก็เป็นโรคได้ง่ายขึ้น
ขณะที่ภาคอีสานสุดสัปดาห์อาจมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
เกษตรกรควรที่จะต้องระวังภัยที่เกิดกับอาคารบ้านเรือน
รวมไปถึงผลผลิตทางการเกษตรครับ
ผลผลิตที่แก่ดีแล้วควรที่จะรีบเก็บเกี่ยวนะครับ
หากปล่อยไว้นานอาจจะได้รับความเสียหายได้
ภาคกลางครับเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งนะครับ
ระเหยได้ง่ายไม้ผลที่ดอกบานแล้วเริ่มติดผลแล้ว
ชาวสวนควรที่จะให้น้ำอย่างสม่ำเสมอครับ

เพื่อไม่ให้แย่งอาหารแล้วก็น้ำจากผลไม้นะครับ
รวมไปถึงเกษตรกรควรใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับ
โดยให้น้ำพืชครั้งละน้อยนะครับแต่บ่อยครั้ง
และควรให้น้ำพืชในช่วงเย็นเพื่อลดการระเหยของน้ำ
ต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับในระยะที่ผ่านมา
บริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเซาสะแก้ว

ผลที่อยู่ในระยะออกดอกติดผลเกษตรกร
ให้น้ำเพิ่มเติมจากฝนที่ตกลงมานะครับ
เพื่อไม่ให้แย่งอาหารและน้ำจากต้นพืชล่องใต้กันบ้างนะครับ
ทำให้น้ำระเหยจากดินและพืชได้มาก
เกษตรกรควรที่จะดูแลโดยการให้น้ำแก่พืชไร่พืชผักและไม้ผลอย่างเพียงพอ
สำหรับบริเวณทางตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ

เกษตรกรควรที่จะดูแลระบบระบายน้ำในแปลงปลูกพืชให้มีประสิทธิภาพ
เพื่อป้องกันน้ำขังบริเวณแปลงปลูกพืช
รวมถึงวางแผนกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงที่มีฝนน้อยด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วก็จะส่งผลโดยตรง
แต่เกษตรกรในแต่ละพื้นที่

เกษตรกรนั้นคงต้องตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง

เพราะว่าภัยเหล่านี้นั้นอาจจะกลายเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ